ผมว่ากรมทางหลวงคงคงคงดูเทปก่อน

แต่ไม่คิดว่าจะเล่นนานขนาดนี้เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น ห้าหกนาทีหลังเราสู้ด้วยหัวใจจริงๆ
สู้ด้วยบางทีเทคติกมันก็เกิดยาก
เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนี่เขาค่อนข้างที่จะเล่นเล่นดีแล้วก็เล่นละเอียดอะ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเกมที่อะไรที่มันก็ตื่นเต้นนะ

ถ้าถามผมนะครับเพราะว่าเกมเกมทุกเกมนะสำหรับผมเนี่ยมันเป็นเกมที่ยากทุกเกม
แต่เกมวันนั้นเนี่ยผมบอกเลยผมผมเครียดมาก
เจอกรมทางหลวงในแมตช์สุดรองในเล็กหลังเนี่ยนะครับ
มันเป็นสิ่งที่ว่าเราต้องชนะเพื่อเพื่อก้าวสู่การเป็นแชมป์ที่จะมาลุ้นในแมตช์สุดท้าย
ตัวหลักๆของเราเนี่ยบาดเจ็บหลายคน
บางคนมาซ้อมใกล้แข่ง วัน สองวันเท่านั้นเอง
แต่คิดไม่คิดว่าเหมือนกันว่าเขาจะเล่นทั้งครึ่งเลยครึ่งหลัง
ถ้าเกิดสถานการณ์มันฉุกเฉินจริงๆ
ผมดึงเวลาไว้แล้วไอ้ที่ขอเวลานอก
แต่พอดีว่ามาลูกได้ลูกที่ที่เบียร์นะโกเมส
มาก๊อตมีความขยันดุดันตรงนั้น
นะแล้วไปเกี่ยวบอลได้แล้วก็มาให้ธนันชัยยิงในลูก ที่สี่ นะครับ

ก็เลยขอเวลานอกตรงนั้นเพื่อเพื่อมาปรับเรื่องการรับ power play
แล้วก็น้องก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้เราประสบเร็จในแบบนั้น
นี่ก็ถือว่าคุยกันมาสักพักแล้ว
ช่วงท้ายครับประธานสโมสรดีกว่านะครับ
คิดว่าสนามนะครับในอนาคตจะมีโอกาสที่จะเสร็จทัน
ก็ไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่า ตอนนี้สนามใหม่ อ้าว
สนามใหม่ก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ เพราะ ว่ายังสร้างไม่เสร็จครับ
แต่แต่แต่ก็ภูมิใจนะครับโดยเฉพาะแฟนคลับเดี๋ยวนี้

โดยเฉพาะแมตช์หลังสุดที่เข้าชิงชนะเลิศ
ผมไม่คิดเลยครับว่าแฟนคลับจะมาเกือบเต็มสนามนะครับ
ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมเป็นประธานสโมสร เพราะว่าผมจะลงไปคลุกคลีเขาหมดเดินไหว้หมดไปทักทายหมด

ซึ่งบางคนก็ยังไม่ทราบเลยผมเป็นตำแหน่งอะไร
แต่เราทำอะไรก็ได้นะครับเพื่อให้ทีมมันประสบความสำเร็จ
แล้วก็ได้รับชัยชนะมาถึงวันนี้ขอบคุณมากครับ
นะฮะ นะ อ๋อ อันนี้คือเสียงคือเสียงของพี่ใช่ไหมครับ

ที่ทีมที่ทำให้ผมโกโก้

ผมจะโกนสามโกจนผมเกือบเป็นลมเลยครับ

โอ้ครับเชิญครับหนึ่งท่านครับ
ครับ อันดับแรกก็อยากจะขอบคุณน้องๆทุกคนนะนะ
ที่อยู่ในทีมที่อุตส่าห์ทุ่มเทเสียสละให้กับทีมนะครับ
แล้วก็น้องดมของพี่นะครับ
เพราะถ้าเราเหนื่อยด้วยกันมานานแล้วก็จะ มีอะไรจะปรึกษาผมตลอดนะครับครับ
ไม่ว่าจะเอาตัวนักเตะคนไหนมาก็จะคุยกันตลอด
ซึ่งเราก็ประสบปัญหามากมาย
ไหนมันลงเรือลำเดียวกันแล้วถึงไหนก็ถึงกันนะครับ
นะครับก็คือเป้าหมายที่เราคุยกันว่าแชมป์ไม่มีเป็นอย่างอื่น
ไอ้พวกผมพวกอยู่เบื้องหลังก็พยายามทำให้ดีที่สุด
เพราะว่าปีนี้ถามว่าเหนื่อยไหมเพราะว่าพี่เขา advance ทุกเดือนเลย

ขอบคุณนะครับพี่ครับถ้าไม่ได้พี่พวกน้องๆสลบครับพี่ครับ
ก็ขอบคุณประธานสโมสรนะครับเป็นทั้งพี่เป็นทั้งประธาน
ก็ สากกระเบือยันเรือรบนะครับ

พ่อบ้านทั้งสามคนนะครับ
ก็คือฟังแล้วดูมีความจริงใจนะครับ

ผมก็บอกน้องว่าเส้นทางเลือกควรจะเดินต่อไป
นะผมบอกว่าเมื่อครั้งแรกที่ผมมาไปก็คืออิหร่าน

นะครับเพราะว่าถ้าการไปทุกครั้งที่เรามีเป้าหมายเราต้องได้ดีกว่าเดิม
ช่วงท้ายขอตัวแทนแล้วกันนะครับ

ขอบคุณแฟนบอลสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมาปี สองพัน
ที่อยู่กับทีมมาตลอด

ในปีนี้ผมก็ขอบคุณแฟนแฟนแฟนท่าเรือทุกท่านนะครับ

ไม่ว่าทีมจะบางนัดที่มันผลการแข่งขันมันอาจจะไม่ดี
แต่สิ่งที่ผมมองไปในในสนามเวลาแข่งเสร็จเนี่ย
คือเขายังยืนรอพวกผมอยู่
แล้วเขาก็ไม่เคยทิ้งพวกผมไปไหน
ในวันนี้ผมก็เหมือนว่าเป็นตัวแทนของน้องๆในทีมครับ
ก็อยากจะบอกว่าผมเอาแชมป์นี้
เพื่อแฟนบอลทุกท่าน
เพื่อตอบแทนเขาที่เขามาเชียร์ผมทุกนัด

ซึ่งโอเคมันมันอาจจะไม่ได้สื่อสารมาด้วยคำพูดที่ไพเราะ
แต่ว่าเราก็แสดงให้เขาเห็นว่า
ณปีเนี้ย สองพันสิบแปด ถ้วยอยู่ที่คลองเตย
ของพี่น้องคลองเตยก็ก็อยู่ที่นี่นะครับ
ก็แฟนบอลทุกคนที่เชียร์ท่าเรือ

แล้วสิ่งที่เราได้รับสิ่งตอบแทนก็คือ

ก็ขอให้แบบ ประสบความสำเร็จ

สิ่งที่ผมคาดหวังในในในภายภาคหน้าเนี่ย

ฟุตบอลใหญ่เนี่ยมาเชียร์ฟุตซอลบ้างมา

มารับรู้เรื่องราวของฟุตซอลบ้าง

เพราะฉะนั้น พวกผม

เล่นกีฬาชนิดนี้มาเนี่ยมัน

แล้วก็อยากให้
รางวัลเนี้ยเป็นความสุข

มันก็เป็นเครื่องการันตีครับในสิ่งที่พวกเขา ได้สร้าง นะในสิ่งที่เขามาเชียร์พวกเรานะครับได้มาให้กำลังใจพวกเราผลักดันพวกเราให้ก้าวมาสู่การรับถ้วยใบนี้
แล้วเราเอาถ้วยเนี้ย นะครับตอบแทนในสิ่งที่พวกคุณนะมาให้กำลังใจ ก็ขอบคุณขอบคุณจากใจจริงนะครับ
นั้นเวลา สิบเอ็ด ปีมันไม่ได้เป็นเรื่องยาวนานเลยสำหรับผมและวันนี้ผมได้แล้วนะครับก็อยากฝากไว้ แล้วสิ่งหนึ่ง
ณตอนนี้ผมก็บอกก่อนว่า ผมเคยประกาศน้องๆว่าน้องๆ เฮ้ยมีสองอย่างนะคือพี่เลิกทำเบื่อแล้วมันไม่สำเร็จสักที กับ นะคุณทำผมได้แชมป์ ผมขอหยุดทำหน้าที่ของผม
นั้นผมรักษาคำพูด นะฮะผมก็ขอ ยุติบทบาท ของการเป็นโค้ชตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ
บ้าง ว่าพี่ดมจะพูดตรงนี้ พี่เลิศรู้ไหมประธานรู้ไหมครับ
เนี่ย ไม่เล่นในที่โดมตั้นไว้เขา
ประกาศเลย ก็เหมือนกับวันนี้
ซึ่งจริงๆแล้วผมเข้ามาก็เพราะเขาสองคนเนี้ย
แต่ถ้าเขาไม่ทำผมก็คงต้องไป
ฉะนั้นในที่โดมพูดได้ก็โอเคเขาก็ต้องรักษาสัตว์เขา
แต่ผมในฐานะที่ยังให้ผมเป็นประธานต่อ
เพราะผมผมเนี่ยเผอิญโชคร้ายไปรับข้อตกลงกับท่าเรือไว้ห้าปี
ผมก็ขอติดต่อจ้างเขาทำต่อเลย นะครับ
อ่าโค้ช
โค้ชจะรับดีลนี้หรือเปล่าอันนี้มันสดๆนะ

เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย ผมก็เตรียม ไว้แล้วนะครับว่าน้องๆหลายๆคน นะครับไม่ว่าจะเป็น เลิศชายนะที่ผมมองว่า นะเขาเขาดูจะเหมาะสม นะครับในสิ่งที่ผมมองจากเขาเนี่ยในความรับผิดชอบ
ผมบอกเลยทุกวันนี้ เวลากับผมของผมเนี่ยส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันเนี่ยอยู่กับฟุตซอลอย่างเดียวเลย
เป็นเมนหลักเลยนะอยู่กับครอบครัวอยู่กับส่วนอื่นเนี่ยผมบอกน้อยมาก
เพราะว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เป้าหมายที่ผมตั้ง
และผมเคยไม่เคยลดละความพยายามหรือหรือสิ่งที่ผมจะคาดเคลื่อนไปจากเป้าหมายที่ผมตั้งเลย
นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ที่ผมบอกน้องๆได้ว่า เฮ้ย การที่ทุกคนจะมาอยู่ทีมเนี้ย
คุณต้องรู้นะเป้าหมายที่นี่ มันสูงมาก นะครับอย่างที่เคยบอกเมื่อกี้ว่า
ไม่ใช่ศาลาพักริมทางที่ทุกคนจะมาพักหรือมาแวะแล้วก็ไป นะ
แต่คุณผมอยากให้คุณทำศาลาเนี้ยมันกลายเป็นบ้านบ้านที่ใหญ่ บ้านที่ใหญ่โตมาก
จนคุณน่ะนะพักอยู่อาศัยที่เนี้ยตลอดชีวิตของคุณ
ผมจะไปทำที่อื่นไม่ได้เลยถ้าองค์กรนี้ ยังเอาผมอยู่ นะครับ
สโมสรนี้ยังเอาผมอยู่ มันก็ขึ้นอยู่ว่า อย่างเงี้ยประธาน นะอยากให้ผมทำไหม
น้องๆอยากผมสอนไหม มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยตัวเงินนะที่ผมอยากได้ นะครับ
ผมอยากได้ความจริงใจอยากได้ความรู้สึกว่าทุกอย่าง มันต้องถูกเกื้อหนุนเกื้อกูลกัน
ฉะนั้นตรงนี้ถ้าบอกประธานจะจ้างผมต่อผมขอกลับไปคิดนิดหนึ่งนะครับ นะครับ
นะฮะกลับไปคิดหนึ่งแล้วก็ ก็คงจะต้องตัดสินใจนะครับในทีหลัง นะฮะ
ก็ขอบคุณขอบคุณสำหรับ หน้าที่ประธานนะครับยังยังให้ความเชื่อมั่น แล้วก็ยังให้ ความสำคัญกับผม นะครับ
กับน้องๆทุกคนที่ให้ความสำคัญนะฮะอันนี้ เดี๋ยวเราคง ต้อง ในช่วงต่อไปดีกว่า นะครับ

คงต้องตามกันต่อการพูดคุยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
หรือว่าอาจจะกลับมาในนัดที่ปรึกษาทีมหรือเป็นประธานเทคนิคของทีมเหมือนที่ฟุตบอลเป็น

แล้วก็แน่นอนผมเชื่อว่าน้องทุกคนก็คงจะตกใจแล้วก็ใจหายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ทราบว่าว่าจะพูดตรงนี้เลยนะครับ
ไม่ไม่ได้ทราบมาก่อนก็เดี๋ยวคงจะต้องไปพูดคุยกัน
แต่แน่นอนสโมสรเดินต่อไปได้แน่เพราะว่ามีแชมป์ขนาดนี้แล้ว
แต่ต้องไปที่อิหร่านกับการท่าเรือขอบคุณทุกคนครับ
ครับครับครับ แล้วเราปิดท้ายนะครับภาพฉลองแชมป์ของทีมการท่าเรือ

มากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โห จบแบบนี้ได้ไงเนี่ย โอ้ไม่เคยเห็นเลยอะ ครับครับ ครับ

ไม่ใช่เกมเลย